พอล้มตัวนอนปั๊บเหมือนขึ้นคล่อมพี่เลย

เขาพูดเลยว่าคนนี้เป็นเจ้าของพี่

ถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บควรจะไปทำบุญอะไรยังไงบ้าง

มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที